ช่วงนี้มันจะใช้คำว่าแฉได้ไหม
ออกมาแฉกันออกมาเรื่อยนะคะ
แล้วแน่นอนว่าหลายคนก็คงมีคำถามว่า
ถ้ารัฐบาลของคุณพิธาขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้ว
ดิฉันว่าคงต้องฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

มีคนตั้งความหวังไว้เยอะเลยครับว่า
ถ้าพรรคก้าวไกลร่วมกับเจ็ดพรรคตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ แล้วคุณพิธาเป็นนายก
ปัญหาหลายๆปัญหาที่ผ่านมาแล้วมันแก้กันไม่ได้
มันน่าจะมีความหวังขึ้นมาบ้างว่า น่าจะดีขึ้น
ถึงไม่ดีขึ้นทั้งหมดเท่าที่ควรจะเป็นแต่อย่างน้อย น่าจะดีขึ้นกว่าเก่า
หนึ่งในปัญหาที่ว่านั้นก็คือเรื่องที่คุณขวัญได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่
คือเรื่องการทุจริตคอรับชัน
หนึ่งในความหวัง ที่จะแก้ได้ดีขึ้นเพราะ มีความหวังว่า
หนึ่ง เพราะได้เห็นความตั้งใจจริง ที่พรรคก้าวไกลลุกขึ้นมาอภิปราย
ในช่วงสี่ปีที่เป็นพรรคฝ่ายค้าน

เพราะการเข้ามาเป็นสส เข้ามาเป็นรัฐบาล มีต้นทุนต่ำมาก
จึงไม่มีความจำเป็นต้องทุจริตถอนทุนเมื่อได้เป็นรัฐมนตรี
ต้นทุนต่ำก็เพราะว่าตอนหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ได้ใช้เงินมากมายมหาศาล

ทั้งพักและหัวหน้าพัก ยังเป็นคนหนุ่มคนสาวกันอยู่ทั้งนั้น
เส้นทางการเมืองยังอีกยาวไกล จะต้องสร้างผลงานเพื่อแลกกับอนาคตทางการเมือง
ทั้งสองสามปัจจัยเหล่านี้ครับ ที่ทำให้เรามีความหวังว่า
พรรคก้าวไกลจะเดินหน้าลุยปัญหาคอร์รัปชัน อย่างจริงจังได้
นี่ก็เป็นความหวัง ผมทำสื่อมายาวนาน ก็มีความหวัง

นำเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ให้กำลังใจ
เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพที่คุณพิธานำคณะไปพบองค์การต่อต้านคอร์รัปชัน
แล้วก็ได้มี ภาพของความประสานความร่วมมือกัน
มีภาพที่ได้ไปพบ กับประธาน องค์การต่อต้านคอร์รัปชัน

คุณพิธาให้สัมภาษณ์หลังการพูดคุย
บอกว่าได้มีการพูดคุยกันเรื่องโครงการของรัฐบาลชุดที่ผ่านมา
การอภิปรายในสภาตลอดสี่ปี มีประมาณยี่สิบเรื่อง
จะเน้นการเปิดเผยข้อมูลทำให้โปร่งใสตรวจสอบได้ โดยไม่ต้องไปแก้พรบ
ส่วนข้อมูลที่เคยเป็นความลับ จะถูกเปิดเผยได้ ไม่ต้องใช้งบเพิ่ม
ส่วนงบกระทรวงกลาโหม จะเปิดเผยท่าทีกฎหมายถ้ามีกฎหมายอนุญาตก่อน
ยกเว้นเรื่องความลับระหว่างประเทศที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
พรรคก้าวไกลจะเน้นแก้ไขโครงการจัดซื้อจัดจ้างของรัฐบาลในปี หกสิบห้า
ที่มีการจัดซื้อจัดจ้างห้าล้านโครงการ ห้าล้านโครงการ
ฉะนั้นนี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ แล้วตอนหนึ่งบอกว่าเราต้องลดการผูกขาด
เราต้องเพิ่มความโปร่งใส เชื่อว่าจะดีกับทุกฝ่าย ที่จะสร้างรากฐานวัฒนธรรมใหม่ทางการเมือง
ไอ้ตรงที่ว่าจะเน้นแก้ไขโครงสร้างจัดซื้อจัดจ้างนี่แหละ
ตรงนั้นน่ะสำคัญ เป็นเรื่องใหญ่
การจัดซื้อจัดจ้างนี่แหละ คืออาหารจานหลักอันโอชะของฝ่ายการเมือง
ของฝ่ายข้าราชการประจำ ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนั้นๆ
เข้ามาขับเคลื่อนโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
ที่อยู่ในระบบ สามารถตรวจสอบได้
งบประมาณที่ถูกชักเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินทอน
เพราะโครงการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละ ตัวการสำคัญ
นี่ ปีหกห้าเนี่ยมีการจัดซื้อจัดจ้างตั้งห้าล้านโครงการ
อันนี้น่าจะไล่ไปตั้งแต่โครงการใหญ่
โครงการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ของกระทรวงกลาโหมของกองทัพของเหล่าทัพ
ลงไปถึงโครงการเล็กๆโครงการจัดจ้างอีเวนต์ต่างๆนานา
ทั้งหมดเนี่ย เราเคยพูดกันมานานแล้วนี่ครับว่า
ประเทศไทยเนี่ย ถ้าไม่ทุจริตไม่รับสินบน ไม่มีเงินทอน
โอ้โหประเทศเรา จะเซฟเงินได้มากมายมหาศาลแค่ไหน
เราจะนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลได้อีกกี่โรง
เราจะนำเงินไปสร้างโรงเรียนในชนบทได้กี่ร้อยกี่พันโรง
เราจะนำเงินไปพัฒนาประเทศด้านต่างๆได้มากมายขนาดไหน
แก้ปัญหายากจนให้คนได้มากน้อยขนาดไหน

ทีนี้ ลองลองฟัง

ไม่ได้ลงรายละเอียดมากเนื่องจากเวลาจำกัด

สถานการณ์ปัจจุบันต้องแก้ไขเร่งด่วน ทั้งเรื่องสวย เรื่องการซื้อขายตำแหน่ง
คุณวิเชียรบอกว่าปัญหาการทุจริต คอร์รัปชันไม่ใช่เรื่องใหม่
แต่กระบวนการจัดการแก้ปัญหาต้องจัดการอย่างมีส่วนร่วม ขอย้ำว่าไม่ควร
เราไม่ควรยอมรับคนโกง ไม่ว่าจะอยู่ในระบบไหน ไม่ควรให้คนเหล่านี้มีพื้นที่มีที่ยืน
ทั้งภาคการเมือง จะประสบความสำเร็จได้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ต้องไม่ให้คนในภาคส่วนของตนมาคอยบั่นทอนความน่าเชื่อถือ เพราะสังคมแคลงใจกับภาคการเมืองมาตลอด

ความมั่นใจกลับมาให้ได้ ทุกรัฐบาลต่อไปในอนาคตจำมีจำเป็นต้องมีบทบาทตรงนี้
แล้วก็บอกข้อมูลว่าขณะนี้ ประเทศไทยอยู่ในลำดับท้ายๆจากร้อยกว่าประเทศในโลก
แง่ของความเป็นคนไทยเนี่ย
ประเทศเราเนี่ยถูกจัดอันดับความโปร่งใส อยู่ในระดับท้ายๆ จากร้อยประเทศ
อันนี้ต้องอาย เพราะว่านายนาประเทศ เขาเห็นข้อมูลนี้เขาต้องตราหน้าว่า
ประเทศเราเป็นประเทศขี้โกง เป็นประเทศขี้โกงจัดอยู่ในอันดับต้น
ต้นที่โกงอยู่ในอันดับต้นๆความโปร่งใสอยู่ในอันดับท้ายๆ
แล้วนับวันก็ยิ่งขยับอันดับไปเรื่อย อันดับโกงเนี่ยขยับขึ้นไปเรื่อย
ก็เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เห็นกันอยู่ว่า นักการเมืองโกงกันร่ำรวยมหาศาล
แต่ว่ามันก็ไม่มีหลักฐานที่จะจับเข้าคุกได้ บ้านเรามันมีปัญหาตรงนี้
แล้วมีหนำซ้ำ คนโกงบ้านเราเนี่ย ต่อให้รู้ว่าโกงถ้ายังอยู่นอกคุก
ต่อให้รู้ว่าโกงแต่ถ้ามีตำแหน่งใหญ่โต คนก็พินอบพิเทาค้อมคูครับ
สมัยหนึ่ง เราเคยรณรงค์กันว่า เราอย่านับถือคนโกง
คนโกงที่มีตำแหน่ง ตำแหน่งใหญ่แค่ไหนก็ตามเตอ
อย่ายกมือไหว้ คนมีตำแหน่ง ที่รู้ว่าเขาเป็นคนโกง
สังคมไทยทำไม่ได้หรอกครับ จะโกงมามากน้อยแค่ไหน
จะโกงมากี่โครงการแต่ถ้ามีตำแหน่ง คนก็พี่นอบพี่เทาคอมคู
เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว มันไม่เหมือนบางประเทศนี่ครับ
บางประเทศเนี่ย ถ้าคนเขารู้ว่า
นักการเมืองคนนี้เป็นขี้โกงแล้วกฎหมายจัดการไม่ได้
ประชาชนสังคมจะจัดการครับ จัดการโดยการแอนตี้ให้รู้

ไปไหนคนไม่แสดงความเคารพ เมียเข้าร้านทำผมไม่ได้ก็แล้วกัน
ฉะนั้น ผมคิดว่านอกจากฝ่ายการเมือง
ถ้าพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล ผมคิดว่าภาคส่วนสำคัญ ภาคส่วนสังคม
ก็มีความสำคัญ นี่คือเรื่องที่เรามีความหวังว่า
น่าจะดีขึ้น ก็ต้องมีความหวังเราต้องอยู่ด้วยความหวัง
ทำได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคอยดูกันอีกทีหนึ่งครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณดอมครับคุณน้ำแข็งคุณขวัญครับ